ทีนี้ค่ะถ้าหากว่าพรุ่งนี้วันลอยกระทง
หนุ่มคนไหนที่ยังไม่มีคู่ไปลอยกระทง
มิ้วมีโปรโมชั่นมาเสนอนะคะ

หรืออยากจะเดินเป็นคู่ถ่ายรูปคู่

จองวันนี้รับฟรีไฟแชค
เป็นโปรโมชั่นของผู้หญิงสองคนนี้ค่ะ
เดินเป็นเพื่อน สามสิบ นาที สองร้อย บาทจ้ะ
เดินเป็นคู่พร้อมถ่ายรูปสามร้อยบาทจ้ะ
งมเหรียญชั่วโมงละห้าร้อยบาทจ้ะ

ถ้าอยู่ด้วยทั้งคืน หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ
ถ้าจองวันนี้แถมฟรีไฟแช็ค

จองวันนี้แถมฟรีไฟแชค

คุณยายใบกับคุณยายแปรอายุเจ็ดสิบสี่กันแล้วนะคะ

ค่าตัวอย่างที่คุณยายท่านบอกค่ะ
แค่เดินเป็นเพื่อนครึ่งชั่วโมง
ถ้าเดินเป็นคู่มีถ่ายรูปด้วย
แต่ถ้าอยากให้งมเหรียญด้วย เป็นยัง
ชั่วโมงละห้าร้อยอาจจะแพงหน่อยเพราะมันหนาว
แต่ถ้าจะเหมาอยู่ด้วยทั้งคืน หนึ่งพันห้าร้อย บาท

จองวันนี้รับฟรีไฟแชค
ชาวเน็ตไปแซวคุณยายกันเยอะมาก
คุณยายสองท่านแกเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ

การที่คุณยายทันสมัยแล้วก็ใช้อะไรในโลกโซเชียลแบบนี้

บางคนก็แซวว่าคุณยายจะไม่งองแงร้องหิวอะไรนะ
คุณยายเคี้ยวหมากปากแดงมาเลย
บอกจะไม่งอแงร้องหิวหมากใช่ไหมเนี่ย ใช่ไงก็เห็นคุณยายเคี้ยว

มีคนถามว่าคุณยายถ้าผมจองคิวคุณยายเนี่ย

บางคนก็มาแซวค่ะบอกว่าอุ๊ยพ่อพ่อหาคนไปลอยกระทงคู่คุณพ่อได้แล้ว
ลูกไปแซวพ่อในเนี่ยค่ะในคลิปของคุณยายทั้งสองท่าน

ลูกหลานคงอัดคลิปให้นั่นแหละ ใช่ค่ะ